ติดตามกันต่อกับสถานการณ์ในต่างประเทศนะคะ
เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ขณะที่กลุ่มนักรบฆ่าตัวตายในซีเรียค่ะ
กำลังที่จะออกก่อเหตุแล้วนะคะแต่ว่ามีคนนึงเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพเซลฟี่
เลยทำให้เป็นการจุดชนวนระเบิดฆ่าตัวตายค่ะ จากคลิปวิดีโอนี้ค่ะ
จะเห็นว่ามีนักรบสมาชิกกลุ่มกองกำลังปลดปล่อยชาวซีเรียพร้อมด้วยอาวุธครบมือ แปด คน
เขากำลังเตรียมพร้อมบันทึกวีดีโอสำหรับการโฆษณาชวนเชื่อไปยังกลุ่ม
แต่จู่ชายที่นั่งอยู่ทางด้านซ้ายมือของภาพหยิบโทรศัพท์มือถือชูขึ้นมา
เพื่อจะถ่ายภาพเซลฟี่นะคะ นี่แหละค่ะ และในขณะที่เขากดชัตเตอร์
สัญญาณโทรศัพท์ไปสั่งการจุดชนวนระเบิดอย่างที่ไม่คาดคิด ก็จะเห็นว่าระเบิดนั้นอานุภาพรุนแรงนะคะ
ทำให้กล้องวีดีโอกระเด็นไปตกลงกับพื้นมีควันไฟคละคลุ้งเต็มห้อง
ขณะที่คนอื่นๆพากันวิ่งกระโดดหนีตายออกจากจุดเกิดเหตุอย่างจ้าละวัน
รายงานข่าวไม่ได้ระบุนะคะว่ากลุ่มนักรบซีเรียทั้งแปดคนนั้นเสียชีวิตหรือไม่
และมีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ครั้งนี้ไปกี่คนค่ะ